คุณเชื่อไหมคะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาเอามาทำเป็นอาชีพจนรายได้เป็นแสนแสน

แล้วก็คือยกทั้งหลังลอยอย่างนี้เลย

คุณผู้ชมดูลักษณะนะคะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังจริง
เผื่อใครสนใจมีวิชาความรู้ด้านการก่อสร้างก็ลองดูแล้วกันนะ
เนี่ยโอ้หนุ่มคนนี้บอกพอเหอะน้ำท่วมเบื่อเหลือเกินหาวิธีแก้ปัญหาค่ะ
นี่คือเสาเดิมเนี่ยของบ้านจะเห็นใช่ไหม
แล้วเขาจะมีการยกเสายกตัวบ้านให้มันสูงขึ้น
จะมีการเอาเสาปูนมารองต่อความสูงเอาไว้
เพื่อเพิ่มความสูงของบ้านว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วมันก็จะไม่ถูกน้ำท่วมไงคุณ

เป็นช่างที่รับดีดบ้านที่ขวัญพูดถึง
รับย้ายบ้านยกบ้านยกที่ยกทั้งหลัง
พี่แก้วบอกยกได้เลย
อายุหกสิบเอ็ดแล้วขออนุญาตเรียกพี่แก้วแล้วกันนะคะ

มีอาชีพรับจ้างเป็นกรรมกรก่อสร้าง

บ้านมีปัญหาน้ำท่วมขังตลอดพี่แก้วบอกเบื่อมาก
วันหนึ่งไปด้านไปเห็นผ่านไปคนเห็นคนกำลังดีดบ้านอยู่

เกิดความคิดเฮ้ยบ้านเราน้ำมันก็ท่วมนะ
ทำยังไงดีอะงั้นเอาไปลองปรับใช้กับบ้านดูไหม

จากนั้นพี่แก้วศึกษาเลยค่ะ
จดทุกขั้นตอนทั้งอุปกรณ์ขั้นตอนการทำ

แล้วตัดสินใจดีดบ้านตัวเองดูก่อน
สุดท้ายทำได้สำเร็จค่ะคุณคิงคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นกลายเป็นว่า
มีคนมาติดต่อให้พี่แก้วไปดีดบ้านให้
พี่เขาเลยบอกถ้าอย่างนั้นจะทำเป็นอาชีพ
พี่บอกเดี๋ยวขอศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ

แล้วกลายเป็นมีลูกค้าติดต่อมาเป็นจำนวนมาก
ถ้าคุณคิงสนใจไม่ต้องแล้วนะคะไม่ทันค่ะ
เพราะตอนนี้คิวจองยาวข้ามปีไปแล้ว
ค่าบริการเขาบอกเขาคิดเป็นราคาเหมา
สาราวัดนี่ก็ดีดกันมาแล้วนะคะ
ถ้าวัดอยากจะให้สาราวัดสูงขึ้น
จากเดิมหนึ่งเมตรห้าสิบเซนกลายเป็นห้าเมตร
เขาก็คิดคร่าวให้ฟังว่ามันก็จะมีเสาสี่สิบสี่ต้น
ก็คิดสักประมาณสองแสนบาท
อาชีพนี้สร้างรายได้ให้เขาเยอะมากเลยนะคะ
ถ้าเฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ สองถึงสาม แสนบาทค่ะคุณคิงคุณผู้ชม

เนี่ยฮะเห็นไหมทางเลือกชีวิตนะครับ
คือหลายครั้งเราจะอ่านข่าว
ขโมยขโจรที่แบบไปลักวิ่งชิงปล้นนะฮะ

แต่พี่เขาเนี่ยเห็นไหมใช้ชีวิตและทำงานอย่างสุจริต

ใช่ค่ะ เห็นไหมครับคนขยันไม่อดตายและมีอยู่จริงนะครับคุณผู้ชม